แปลกแต่จริงแล้วก็ไปเชื่อมโยงของเรื่องอุบัติเหตุ ด้วยนะคะครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งค่ะเขาขับรถกลับบ้านที่จังหวัดชนบุรีนะคะ
และทีนี้ฝนตกลงมาอย่างหนักแล้วเขาก็ขับรถค่อนข้างเร็วเหมือนกันนะคะ
ทีนี้ไปประสบอุบัติเหตุรถขาดสองท่อนเลยนะคะ
สภาพไม่น่าเชื่อเลยว่าคนขับรถจะรอดชีวิตแต่เขารอดชีวิต
แล้วเขาก็เชื่อว่าเป็นเพราะปฏิหารของพระที่เขาห้อยมา
หลายคนเห็นสภาพรถแบบนี้คุณ
คือยังเหลือเป็นรถเหรอคะสภาพแบบนี้
ฉีกขาดหมดนะฮะแล้วก็หลังคาเปิดหมดเลย

เป็นเหตุการณ์ก็คือรถยนต์ชนเสาไฟฟ้านะคะบนถนนสุขประยูนค่ะ
เข้าอำเภอพนัฐนิคมอำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรีค่ะ
ผู้ประสบเหตุแล้วก็เป็นคนขับรถเอง
คือนายชาญวิทย์พักดีเกียรติวงศ์นะคะ
เป็นลูกชายเจ้าของร้านจำหน่ายถังออกซิเจน
พนัฐนิคมนี่แหละเขาบาดเจ็บเล็กน้อยค่ะ
ส่วนรถเก๋งทะเบียนชนบุรี
สภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นขาดครึ่งท่อน
แบ่งเป็นท่อนซ้ายกับท่อนขวาแยกออกจากกัน
เครื่องยนต์กระเด็นออกมาอยู่นอกรถนะคะ
สภาพแบบนี้ต้องนึกว่าคนขับเนี่ย น่าจะไม่รอดแล้ว
แต่ว่าสุดท้ายปลอดภัยดีนะคะ
นายพนาวันรื่นรมเจ้าหน้าที่กู้ภัยเล่าว่าพอไปถึงจุดเกิดเหตุ
เห็นนายชาญวิทย์ยืนอยู่สภาพตัวมอมแมมเลย
โครนด้วยเลอะน้ำมันไปทั้งตัวได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
นายชาญวิทย์คนขับรถเขาเล่าให้ฟัง
บอกว่ากำลังจะกลับบ้านที่พนัฐนิคม

ในช่วงขับรถกลับบ้านถนนค่อนข้างลื่น
เพราะว่ามีฝนตกลงมาและตัวเองก็ขับเร็วด้วยนะคะ
ส่วนที่เขาบอกว่าเขารอดเนี่ยเป็นเรื่องของปฏิหาร

ห้อยพระนาคปรกเลี่ยมทอง

และนายชาญวิทย์ก็บอกว่าเชื่อว่าน่าจะเป็นพระนี่แหละที่ช่วยชีวิตไว้นะคะและ
ก็ขอให้กู้ภัยพาตัวเองไปส่งที่บ้านหน่อยไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวจะไปโรงพยาบาลเองด้วยนะเขาบอกแบบนี้กู้ภัยไม่ต้องพาไป
คือยังลุกยังเดินได้ปกติเลยนะฮะ

ภัยยังตกใจเลยคุณไปเห็นสภาพรถ

เขาก็ยืนรออยู่ข้างรถนั่นแหละนะคะ
ซึ่งเบื้องต้นก็คาดว่าน่าจะเป็นการที่เสียหลัก
พุ่งชนเสาไฟฟ้าเพราะว่าถนนลื่นค่ะ ครับ ครับ